คดีที่เสียฟาร์มโคนมที่มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีถูกอุ้มฆ่านะครับ
เพราะคนร้ายบุกมาที่บ้านชกต่อยเอาไม้ทุบ
แล้วก็พาไปจะทิ้งกลางป่าแล้วก็ยิงซ้ำ
เพื่อให้แน่ใจว่าตายสนิทแล้วนะครับ
ตอนนี้ตำรวจจับคนร้ายได้หนึ่งคน
ตอนแรกตำรวจไม่เชื่อว่าคนร้ายทำเพียงคนเดียวนะครับ

ก็ไม่เชื่อว่าจะสามารถอุ้มเสียคนนี้ขึ้นรถเอาไปทิ้งได้
คนร้ายสารภาพนะฮะว่าจริงมีเพื่อนไปอีกคน
แต่เพื่อนอีกคนแค่มีหน้าที่ขับไม่ได้ช่วยฆ่าไม่ได้ช่วยอำพรางศพ
ทีนี้ครับตำรวจสอบสวนอย่างเข้มข้นสอบสวนอย่างหนัก
จะพาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพคนร้ายบอกว่า
ขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผนในที่เกิดเหตุนะครับ
ทีนี้ฮะตำรวจก็ต้องมีการจำลองเหตุการณ์บริเวณโรงพักแล้วครับ
เนื่องจากคนร้ายขอใช้สิทธิ์ไม่ไปที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็ได้จำลองทั้งจุดที่คนร้าย
คนร้ายก็คือนายนรงฤทธิ์รักษะน้อยอายุ สามสิบสาม ปี
ขับรถไปที่บ้านไปหาผู้ตาย
ผู้ตายนะฮะก็คือเสียฟาร์มโคนมก็คือนายอดุลมีทองขาวอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ
และหลังจากนั้นคนร้ายลงมือใช้ค้อนยางทุบหัวเสียฟาร์มโคนม
จากนั้นลากร่างขึ้นรถก่อนที่จะเอาไปทิ้งที่ป่ายุคาลิปตัส
ซึ่งก่อนจะทิ้งนะฮะทางคนร้ายเองนะครับได้ลากผู้ตายลงมาจากรถ
ในขณะนั้นคือนายอดุลที่ถูกทุบ ยังไม่ตายนะหายใจรวยริน
แล้วตัวคนร้ายคือนาย มนูลเนี่ยนะฮะ นายมนูลคือคนร้ายที่ฆ่านะครับนายมนูลหลัดดีเนี่ย
ก็ ยิง ยิงซ้ำเข้าไปที่หัวของผู้ตายเพื่อให้แน่ใจว่าตายสนิทนะฮะ
นายมนูลได้สาภาพบอกว่าตัวเขาเองแค้นมากแค้นผู้ตายนะครับ
ที่พยายามใส่ร้ายเขาโดยก่อนหน้านั้นคือผู้ตายเนี่ย
มีการรื้อบ้านบ้านทำจากไม้ใช่ไหม แล้วก็เอาไม้มากองไว้
และปรากฏว่าไม้มันหายไป ตัวผู้ตายเองก็โทษนายมนูลเสมอ
หาว่านายมนูลผู้ก่อเหตุเป็นคนที่มาขโมยไม้
ทีนี้ครับมันก็เลยเป็นประเด็นความขัดแย้งมาตลอดเลยนะฮะ
โดยก่อนที่ นายมนูญเนี่ยจะยิงเสียอดุล ตอนนั้นที่เสียอดุลหายใจรวยรินนะนะ
นายมนูลเนี่ย ถามเสียอดุลบอกว่ามึงไปโกหกเรื่องไม้กับดาบไหมทำไม
ปากอย่างมึงมันสมควรตาย
หลังจากนั้นนายมนูลใช้ปืนยิงเข้าที่หัวของเสียอดุล
สามนัดจนเสียอดุลเสียชีวิตทันทีนะครับ
นู่นชานนอกชานมันมันเก็บอารมณ์ไม่อยู่แล้วไอ้นี่มันห้าม

ไอ้เนี่ยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขกับคนตายไง

ไอ้พวกมันต้องสมควรโดนแบบนี้
นะครับเรื่องของประเด็นการขโมยไม้เนี่ยนะฮะ
เป็นกรณีที่ตัวผู้ต้องหาหรือว่านายมนูลเนี่ย

กล่าวหาว่ามาขโมยไม้ของดาบไหม
ซึ่งเป็นตำรวจสพวังม่วงจังหวัดสระบุรี

คือดาบไหมบอกว่าไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุไม่นานเนี่ย
เขาได้ไปถามเรื่องไม้ที่บ้านของนายมนูล

ก็ไปถามดีว่าไม้อยู่ที่ไหน

เขาจะไม่ทำอะไรขอให้เอามาคืน

ของ ดาบ ไหมที่หายไปของดาบ ไหม

สะสมความแค้นส่วนตัวกันหรือเปล่า

เรื่องมงเรื่องไม้เนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวกับผม
ตกลงนี่จริงผมยังงงนะคดีนี้

ตัวผู้ตายหรือว่าเสียอดุลเขาไปรื้อบ้าน

แล้วก็ตัวของเสียอดุลเสียอดุลเนี่ย
เขาก็เอาไม้มากองไว้แถวบ้านนี่แหละ

และเสียอดุลก็ไปบอกดาบไหม
ดับไหมไม้ของผมถูกขโมยไป
สงสัยจะเป็นนายมนูลมาขโมย
ก็ไปโทษไปกล่าวหานายมนูลเนี่ยฮะ

ว่าตกลงไม้เป็นของบ้านผู้ตาย

แต่ก็ตำรวจก็ไม่ตัดประเด็นนี้แหละครับ
เรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับไม้อะไรทั้งหลายแหล่
เพราะบ้านของเสียเป็นไม้ดีทั้งนั้นเลยใช่ไหมฮะ

อย่างที่บอกไปว่าผู้ต้องหามีสองคน
คือนายมนูลหลัดดีอายุสี่สิบสี่ปี
นายมนูลเป็นมือทุบมือยิง

ส่วนนายนบรงศักดิ์รักษะน้อยเนี่ย
ซึ่งเป็นคนที่ขับรถไปส่งนายมนูลถึงบ้านเสียอดุล
แล้วก็เป็นคนที่ขับรถให้นายมนูเอาศพเสียอดุลไปทิ้ง
แต่ทีนี้เขาปฏิเสธบอกเขาไม่ได้เป็นคนร่วมฆ่าเลย

อย่างไรก็ตามตำรวจต้องแจ้งห้าข้อหา

มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ยิงปืนโดยใช้ดินระเบิดโดยไม่มีเหตุอันควร

และวันนี้เองตำรวจก็จะนำตัวสองผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระบุรี
ซึ่งกรณีของนายนรงฤทธิ์ที่ผมบอกไปว่าเขาปฏิเสธ
เขาไม่ได้ร่วมฆ่าหรือร่วมอำพลางศพ
เขาแค่ขับรถแล้วก็ยืนดูเฉยเท่านั้นเองนะฮะ
พนักงานสอบสวนพิจารณาแล้วนะครับว่า
เมื่อนายนรงฤทธิ์เผชิญเหตุการณ์ซึ่งหน้าแต่ไม่ยับยั้ง
ก็ถือว่าผิดกฎหมายก็ต้องถูกแจ้งข้อหาด้วยนะครับ ค่ะ